ซึ่งจากกรณีนี้นะคะที่ผากระทังในอุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีถล่ม
หัวหน้าอุทยานผาแต้มก็ออกมายืนยันนะคะ
ว่าภาพเขียนสีประวัติศาสตร์อายุกว่า สี่พัน ปีนั้นไม่ได้รับความเสียหายค่ะ
ส่วนผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด ก็บอกว่าผาแต้มถล่มเกิดขึ้นได้ยากนะคะ
แต่ก็ต้องมีการเฝ้าระวังค่ะ
นางจิตปรีดีพร้อมสีทองผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด อุบลราชธานี
ลงพื้นที่พร้อมกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้ม
เข้าตรวจสอบบริเวณผากระทังที่ถล่ม
ซึ่งอยู่ห่างจากผาแต้มประมาณ หก กิโลเมตร
ชี้แจงว่าบริเวณที่ถล่มไม่ได้อยู่ในจุดที่มีภาพเขียนสีโบราณ
แม้ข้อมูลทางธรณีวิทยาจะพบว่า
ชั้นหินบริเวณนี้มีความแข็งแรงมาก
แต่ก็ได้เตรียมแผนอนุรักษ์หากเกิดเหตุฉุกเฉิน
ทางนี้ได้มีการสำรวจข้อมูลบริเวณผาแต้ม
ถึงโอกาสและความเสี่ยงที่อาจเกิดการถล่ม

เพื่อส่งข้อมูลรายงานไปยังอธิบดีกรมศิลปากร

คือกลุ่มภาพเขียนผาขามภาพเขียนผาแต้ม
ภาพเขียนผาหมอนและภาพเขียนผาหมอนน้อย
รวมภาพกว่า สามร้อย ภาพ

ยังคงอยู่และไม่ได้รับความเสียหายค่ะ
สำหรับสาเหตุที่ผากระทังถล่มลงมานั้น

ถูกน้ำซึมผ่านจึงสึกกร่อนและพังถล่มลงมา
ส่วนความมั่นคงของหน้าผาบริเวณผาแต้ม
ซึ่งเป็นที่ตั้งของภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์
จะมีโอกาสเกิดขึ้นแบบเดียวกันกับผากระทังหรือไม่นั้น

ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีพิบัติภัย
ทางอุทยานและทางจังหวัดอุบลราชธานี
ได้มีการเชิญนักธรณีวิทยา
และเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมาตรวจสอบ
และหาแนวทางป้องกันภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ผาแต้มแล้วค่ะ

ทั้งหมดมีคุณลักษณะแบบเดียวกันนะคะคุณ
ก็คือประกอบด้วยหินดินดานและหินทราย
ทั้งนี้ทางอุทยานก็ได้ประกาศให้นักท่องเที่ยว
ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อุทยานอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
ขณะที่รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานแห่งชาติผาแต้ม
ติดป้ายประกาศเตือนห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปบริเวณผาหินถล่ม
พร้อมประสานสำนักงานทรัพยากรธรณี
เร่งหาแนวทางป้องกันอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ